ในช่วงนี้นะคะมาส่องหัวใจของหนุ่มฮอตคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับหนุ่มก้าวจีรายุนะคะ
ที่หลายคนกำลังจับตาถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวแคทซอนย่ามันยังไงคะ
หลายคนก็เลยจับตามองว่ากำลังกิ๊กกักศึกษาดูใจกันอยู่หรือเปล่า
แต่งานนี้เราสองคนคงตอบไม่ได้
ถ้าอยากรู้ความจริงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันดูดีกว่าค่ะ
ถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์ว่าจะมีอะไรในกอไผ่หรือไม่
สำหรับหนุ่มฮอตรุ่นเล็กก้าวจิรายุ
และนักแสดงสาวแคทซอนยา
ซึ่งหลายคนก็มองว่าที่ทั้งคู่โคจรมาร่วมงานกัน
เป็นเพราะกำลังซุ่มศึกษาดูใจกันและกันอยู่

ก็ควงกันออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง
แถมยังมีอาการเขินให้ได้เห็น
ก่อนจะเผยถึงสถานะว่าเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น
เพิ่งจะเจอหน้ากันได้แค่ไม่กี่วัน
และไม่ได้มีการติดต่อกันส่วนตัว
แต่ทั้งคู่ก็ออกตัวชื่นชมฝีมือในการทำงานของกันและกัน
ส่วนความสัมพันธ์จะพัฒนาต่อได้หรือไม่
แฟนคงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ
ก็เพิ่งเจอกันเนี่ยแหละครับครั้งสองครั้งเองครับ
ก็ ยังไม่ไม่มีอะไรครับผมก็ร่วมงานกันปกติครับผมครับ
ก็เขินเขินครับผมเขินเพราะว่าก็มันด้วยซีนด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
ผมก็ไม่ได้ทราบก่อนว่าแบบจะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับ

พูดถึงจีบเลยก็ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ครับผม

แต่ก็คือประทับใจเขาเขาทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนดีครับ

นี่ก็เป็นครั้งแรกเก้าน่ารักค่ะเก้านิสัยดีค่ะค่ะ
ไม่มีคุยกันส่วนตัวเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนี่ก็เจอกันครั้งสองครั้ง
เราก็ ดูแบบ ดูที่นิสัยดูแบบว่าใจคอแบบเข้ากันได้อะไรอย่างนี้มากกว่าครับ